รวมไปถึงส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องกับครอบครัวของตลกชื่อดังพี่โป๊งเหน่งนั่นเองค่ะ
เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพนักแสดงตลกมากความสามารถ
โป๊งเหน่งเชิญยิ้มเป็นค่ำคืนที่สองแล้วนะคะ
ที่วัดช้างใหญ่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
บรรยากาศยังคงเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ทางสมาคมศิลปินตลกแห่งประเทศไทย
ได้เป็นเจ้าภาพนะคะก็จะมีเพื่อนพี่น้องศิลปินตลก

ไม่ว่าจะเป็นอถั่วแร้เชิญยิ้มนะคะนาย่งเชิญยิ้ม
คุณหยองลูกหยีพี่จิ้มชวนชื่นและอีกมากมายค่ะ
ก่อนเริ่มพิธีค่ะพี่หมูภรรยาของพี่โป๊งเหน่งนะ
แล้วก็ลูกชายคุณเฮงเชิญยิ้มเนี่ย
ก็เผยถึงความรู้สึกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเขาช็อกมากค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช็อกกับการจากไปของคุณพ่อนะฮะ
แต่อีกความรู้สึกนึงก็คิดซะว่าคุณพ่อไปสบายแล้ว
ไม่ต้องมาเจ็บแล้วก็ทุกข์ทรมานกับอาการป่วยที่เป็นอยู่ค่ะ
ก่อนที่พี่โป๊งเหน่งจะสิ้นลมหายใจค่ะ
ก็มีการบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ
เขาบอกว่าเขาได้คุยกับคุณพ่อด้วย

เดี๋ยวเขาจะดูแลแม่แล้วก็น้องเอง
จะทำหน้าที่ลูกชายให้ดีที่สุดเลยต่อจากคุณพ่อ
ส่วนทางด้านพี่หมูภรรยาพี่โป๊งเหน่งนะคะ

หากว่าสามีได้ยินแล้วก็รับรู้ได้
อยากจะบอกโป๊งเด่งนะบอกว่าไม่ต้องห่วงเธอ

แม่บอกไปแล้ว ว่าไม่ต้องห่วงแม่

เราก็ภูมิใจในตัวเขานะ

แต่ตอนนี้มันไม่มีคนทำให้เราแล้ว
ลูกก็ไม่รู้ใจเหมือนกับแฟนเราหรอกถูกไหม

แล้วก็พี่สื่อมวลชนก็จะช่วยคอยดูแลแม่

ถ้าพี่ๆทางไทยรัฐหรือว่าใครที่เห็น

ไม่ขอเป็นการเปิดรับบัญชีรับบริจาคอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมวงการตลกอย่างอาถั่วแระเชิญยิ้มนะคะ
แล้วก็คุณหยองลูกหยีบอกกับบันเทิงไทยรัฐเหมือนกัน
ช็อกกับการจักรไปของพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้มค่ะ

โป๊งเหน่งก็เป็นคนที่น่ารักจิตใจดี
มีน้ำใจกับเพื่อนพี่น้องร่วมวงการอย่างมากเลยค่ะ
จัดงานอะไรที่ไหนถ้าโป๊งเหน่งว่างเนี่ยไปเต็มที่เลย
ช่วยทั้งแรงกายทั้งแรงใจค่ะ

ที่ไม่ทันได้ไปเยี่ยมเพื่อนในวาระสุดท้ายของชีวิตนะฮะ
แต่หากว่าเพื่อนได้ยินอยากจะบอกเพื่อนว่า

แล้วก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันในทุกเรื่องที่ผ่านมาค่ะ
เสียดายอยู่ครับเสียดายมากเลยนะครับว่า

ไม่ได้มาเยี่ยมเพื่อนต้องขอโทษจริงด้วย
สิ่งใดที่ เราได้ร่วงเกินกันด้วยวาจาก็ดี
หรือมีการนินทาต่อหน้าและรับหลังใดก็แล้วแต่
ก็ขออโหสิกรรมให้กันแล้วกันนะโป๊งเหน่ง
มันเสียใจครับเสียใจที่ไปไม่ทันไปไม่ทัน
เพราะไม่รู้เราคิดว่าเขาป่วยธรรมดาได้ข่าวอยู่ว่า
โป๊งเหน่งป่วยนะนู่นนี่ เดี๋ยวก็หายเพราะ

ก็กล่าวว่า วันที่ยี่สิบสองถ่ายเสร็จแล้วจะรีบมา
มาที่โรงพยาบาลแต่กลับกลายได้มามาที่วัดมาก
กับการได้มาที่วัดมารู้อีกทีช็อก ช็อกฮะ
มันไม่น่าเชื่อเนอะว่าจะไปกันเร็วขนาดนี้

จะเดินทางมาร่วมไว้อาลัยพี่โป๊งเหน่งกันแล้วนะคะ
ทุกคนก็ยังร่วมกันจัดการแสดงดนตรีร้องเพลงค่ะ
เพื่อแสดงความอาลัยกับพี่โป๊งเหน่งได้ฟังกันเป็นวาระสุดท้ายค่ะ
เพลงสร้างสีสันในงานไม่ให้บรรยากาศโศกเศร้าจนเกินไปนะอย่างที่ บอกไปว่าตอนมีชีวิตอยู่พี่โป๊งเหน่งเป็นคนที่ดีน่า รักแล้วก็จิตใจดีช่วยเหลือเพื่อนๆในวงการเสมอค่ะ ค่ะ น่ารักบันเทิง ไทยรัฐก็ขอแสดงความเสียใจ ค่ะ